เรื่องนี้นี่เราก็ตามกันมาต่อเนื่อง
วันนี้เราตามข่าวนี้มาเข้าสู่วันที่สิบสองแล้วนะคะ
ทีนี้ภารกิจการค้นหากำลังพลของเรือหลวงสุโขทัย
ที่ตอนนี้ยอดผู้สูญหายอยู่ที่ห้าราย

ล่าสุดเมื่อวานนี้เนี่ยทางทัพเรือเองเนี่ยนะคะก็ให้หน่วยซิลเนี่ยไปปฏิบัติภารกิจในการค้นหา
เพราะฉะนั้นค่ะคุณผู้ชมค่ะการค้นหานี้ภารกิจนี้เนี่ย
เรามาอัปเดตกันหน่อยถ้าเกิดว่าเป็นยอดเมื่อวาน

จากกำลังพลบนเรือทั้งหมด หนึ่งร้อยห้า นาย
รอดชีวิต เจ็ดสิบหก นาย เสียชีวิตรวม ยี่สิบสี่ นาย
ตอนนี้สามารถระบุชื่อได้แล้ว ยี่สิบสอง นายนะคะ
แล้วก็กำลังรอพิสูจน์ตัวบุคคลอีกสองนาย
ส่วนกำลังพลที่ศูนย์หายตอนนี้ยอดอยู่ที่ห้านายค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยทางด้านผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่หนึ่ง

ก็มีการแถลงความคืบหน้าในการปฏิบัติการ ค้นหานะคะ ก็เชื่อได้ว่า
เมื่อวานนี้เนี่ยไม่ได้พบร่างของผู้สูญหายเพิ่มเติม
แต่ช่วงเช้าทีมค้นหาไปเจอชิ้นส่วนโดมเรด้าสื่อสาร
ก็เป็นชิ้นส่วนของเรือหลวงสุโขทัยค่ะ
นี่ค่ะโดมเรด้าสื่อสารนี้นะคะ
นอกจากนั้นก็ได้จัดชุดหน่วยซีลหรือว่าหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือค่ะ
มีกำลังทั้งหมดยี่สิบแปดนาย
หน่วยซิลนี้จะไปช่วยค้นหาใต้ทะเล
พิกัดที่จะไปค้นหาเนี่ยก็คือบริเวณหมู่เกาะต่าง
แล้วก็บริเวณปากอ่าวทั้งหมดเลยนะคะ
สาเหตุเนี่ยเนื่องจากการจมน้ำเสียชีวิตหลายวัน
ร่างเนี่ยอาจจะเกิดการบวมน้ำ จนทำให้ไม่ลอยขึ้นมาบนผิวน้ำครับ
ซึ่งเคสแบบนี้เคยเกิดขึ้น
ดังนั้นจุดที่ทางหน่วยซิลจะไปค้นหาเนี่ยก็คือบริเวณหมู่เกาะแล้วก็ปากอ่าวต่างๆนั่นเองนะคะ ครับ
ส่วนครอบครัวของจ่าตรีโสพลวงสนิทหรือว่าจ่าเจมส์
ตำแหน่งช่างกลเรือหลวงสุโขทัยที่ยังคงสูญหาย
นี่ค่ะครอบครัวมาจุดธูปสามสิบหกดอก แล้วก็เอ่ยชื่อของจ่าเจมส์นะคะ อืม
พร้อมกับวันเดือนปีเกิดเพื่อบอกกล่าวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์
บอกกล่าวกับพระแม่คงคาพระแม่ธรณีให้ช่วยเปิดทางในการตามหาลูกชายคือจ่าเจมส์
แล้วก็ขอให้เจอลูกชายโดยเร็วด้วยนะคะ
คุณพ่อคุณแม่ของจ่าเจมส์เนี่ยบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยจริงลูกนะ
วางแผนชีวิตเอาไว้หมดแล้วไม่มีใครคาดคิดหรอกค่ะว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
แล้วตอนนี้พ่อแม่ก็บอกว่าไม่รู้ว่าจะพึ่งใครแล้วเดินสายบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้หลายที่
ถ้าเกิดว่าพบว่าลูกชายกลับมาได้ปลอดภัยเนี่ยนะตั้งใจไว้เลยว่าจะให้ลูกชายบวช
พ่อกับแม่ยังมีความหวังนะคะว่าลูกเนี่ยจะปลอดภัยครอบครัวก็อยากให้เจ้าหน้าที่เนี่ยช่วยกันค้นหาต่อ
เพราะว่าผู้สูญหายที่ยังเหลืออยู่เนี่ยกำลังพลอีกห้านายเนี่ยก็มีความสำคัญกับครอบครัวของเขามากๆนะคะ ครับ
พอสมควรอยู่ โดยเฉพาะจากทางฝั่งญาติของผู้ประสบเหตุ ใช่ค่ะ
ญาติของพลเรือนพลเรือที่เสียชีวิตไปก็อยากได้อยากได้คำตอบว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แล้วทางผู้การเรือครับ อย่างนาวาโทพิชัยเถื่อนนาดี
ได้มาปรากฏตัวอีกครั้งหนึ่งครับนี่ในฐานะผู้บังคับการเรือหลวงสุโขทัย
นาวโทพิชัยยกมือไหว้ญาติของผู้เสียชีวิตแล้วก็ แสดงความเสียใจครับ
นี่ฮะจังหวะที่ยกมือไหว้ แววตาผู้การเรือก็ยังดูเศร้าโศกเสียใจกับเหตุการณ์นี้
นาวโทพิชัยไปคุยกับคุณยายของพลทหารชลัดอ้อยทอง
และญาติของพันธาเอกคุณากรจริยศหรือว่าตอนหมอหรือหมอแชมป์นั่นเอง
กับพนักงานสอบสวนอยู่พักหนึ่ง แล้วก็เดินทางกลับทันที
มีจังหวะหนึ่งคุณผู้ชมฮะสื่อมวลชนเนี่ยพยายามจะไปถามผู้การเรือ
เกี่ยวกับเรื่องนี้ ท่านจะว่าอย่างไรท่านจะตอบหรือเปล่า

ท่านก็ไม่ได้ตอบอะไรมากนะครับแต่ก็ให้กำลังใจกำลังพลทุกนายเลย
รวมไปถึงญาติญาติที่กำลังรอการค้นหาอยู่ด้วย
อีกหนึ่งความสูญเสียคือ แม่ของหมอแชมป์นางเอื้อมพรจริยศครับ
คุณแม่เนี่ยเมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวก็เดินทางไปยังบ้านเกิดของหมอแชมป์
อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดระยองครอบครัวเขาก็กำลังจัดเตรียมสถานที่
จัดงานศพไว้อะไรอย่างสมเกียรติ คุณแม่เอื้อมพรกอดรูปของลูกชายครับ ค่ะ
สมัยที่ นี่ฮะรูปทางขวานี่เป็นสมัยที่หมอแชมป์เนี่ยรับราชการเป็นทหารเรือใหม่ๆเลย
แล้วคุณแม่ก็ชี้รูปเก่าของลูกชาย
พวกเกียรติบัตรรางวัลต่างๆที่ประดับตกแต่งอยู่
นี่คือความภูมิใจของคุณแม่เอื้อมพรเลยนะ คุณแม่จำไว้ได้ทุกภาพเลยครับ ค่ะ
เผยทั้งน้ำตาว่าลูกชายรับราชการทหารเรือมาสิบห้าปี
เคยประจำประจำการเป็นแพทย์ทหารบนเรือหลายลำ และลำล่าสุดก็คือเรือหลวงสุโขทัย ค่ะ
ลูกชายเนี่ยมีคุณพ่อเป็นไอดอลเลยนะเป็นอดีตนายทหารเรือด้วย
ชื่อว่านาวาตรีอาวุธจริยศปัจจุบันคุณพ่ออายุเจ็ดสิบเอ็ดปีครับ
คุณแม่เล่าให้ฟังว่าปกติหมอแชมป์เนี่ยลูกชายแม่เป็นคนจิตใจดี
ชอบช่วยเหลือผู้อื่น เออ อันนี้จริงเลยอะ
เพราะที่เรารายงานไปในวาระสุดท้ายของชีวิตของหมอแชมป์ก็ยังช่วยเหลือพลเรือนายอื่นนะค่ะ
ช่วยขึ้นมาได้แล้วบอกว่าขอเสื้อชูชีพได้ไหม
หมอเนี่ยจะเอาไปช่วยคนอื่น จะไปค้นหาคนอื่น แต่ตนเองจมน้ำเสียชีวิตครับ ฮะ ค่ะ
คุณแม่เอื้อมผ่อนร้องไห้เสียงสะอื้นด้วยความเสียใจครับ
แล้วก็พูดว่าหมอแชมป์ช่วยคนอื่นจนรอด แต่ลูกชายดันมาทิ้งแม่ไปครับ
ไม่อยากจะให้มีวันนี้ ก็พยายามข่มใจนะ พยายามทำใจ
แต่บางครั้งก็ทำได้บางครั้งก็ทำไม่ได้นะ
บางครั้งนึกขึ้นมาเราก็ อดไม่ได้เนอะร้องไห้
คุณแม่พูดไปก็จะร้องไห้ไปนะครับ
ร่างของหมอแชมป์เมื่อวานนี้
ก็มีการเคลื่อนมาทำพิธีฐานทัพเรือสัตหีบด้วย
แล้วคุณผู้ชมเพจรวมพลคนรักทหารเรือ

ครับ ไปดูกันหน่อยครับ แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ รู้ว่า
เรานั้นทำเพื่อใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่เสียใจ ก็เชื่อว่าหมอแชมป์แล้วก็ทหารเรือนายอื่น
จะอยู่ในความทรงจำของทุกคนเลยนะ

หลังถูกเคลื่อนมาทำพิธีที่ฐานทัพเรือสัตหีบ
หลังจากเสร็จพิธีก็จะเคลื่อนล่างมาที่

ยังไงขอให้ ญาติของกำลังพลที่ ยังค้นหาไม่เจอ

เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่า
มีหลายครอบครัวที่ใจไม่ค่อยดีแล้ว
มีครอบครัวนั้นเจอร่างของกำลังพล
แล้วก็ไปแล้วก็ไปแล้วก็ไป

ก็ใจเสีย ว่ากองทัพเรือจะ ใช่ค่ะ
จะดำเนินการค้นหาต่อไหมยกเลิกภารกิจไหม

ยังไม่มีกำหนดที่จะยกเลิกภารกิจการค้นหา